ชั้นใต้เมืองไทยวันนี้คงต้องใช้ปากกาสักสิบแท่งในการช่วยกันขีดเลยนะคะ
เพราะว่าตกเป็นผู้เสียหายจากการถูกล้วงกระเป๋าอยู่ดี

สำหรับหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีนะคะที่ถูกขโมย
กระเป๋าสตางค์โดนขโมยบัตรประชาชน
ไปเปิดบัญชีจากพวกแก๊งคอนเซนเตอร์

เรื่องนี้เสียงวิภาควิจารณ์มาเยอะเหลือเกินว่า

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

เมื่อวานผมออกโรงเชียร์ตำรวจ
ที่ขมีขมันไปจับกลุ่มแก๊งคอนเซนเตอร์
ได้สัมภาษณ์กับพลตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว

แต่มาวันนี้มันมีข่าวอีกมุม
ที่ดูแล้วสะเทือนใจครับ
ใครไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอก

สาวโดนขังฟรีร้องกองปราบ
เหยื่อแก๊งคอนเซนเตอร์ฉกบัตร
แล้วไปเปิดบัญชีรับโอนเงิน
ฝ่ายผู้การกองปราบบอกว่า
เรื่องนี้อาจจะเอาผิดกับธนาคาร
ผู้หญิงในภาพคนขวามือเนี่ย

ชื่อคุณนิชาเกียรติธนภัยบูล
โชว์หลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ขณะมาร้องที่กองปราบ
หลักฐานที่โชว์เนี่ยว่า
ถูกคนร้ายแก๊งคอนเซนเตอร์
นำบัตรประชาชนตัวเองที่ถูกขโมยไป
แล้วนำไปเปิดบัญชีธนาคาร

จนกระทั่งตัวคุณนิชาเนี่ย
แล้วต้องไปนอนอยู่ในเรือนจำสองคืน ทั้ง
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเดินทางเข้ามอบตัว
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์แท้ครับ
เรื่องนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันมาก
คนที่ติดตามข่าวเขาก็นึกถึงว่า

ต้องไปนอนอยู่ในห้องขังสองคืนเนี่ย

ที่จะต้องช่วยกันรับผิดชอบ
หนึ่งผมคิดว่าถ้ากระบวนการสอบสวนเนี่ย

ออกหมายเรียกแล้วเธอไม่ได้อยู่บ้าน
แล้วออกหมายเรียกอีกทีไปที่ออฟฟิศ

ถามว่าถ้ามีการสอบสวน
เรื่องนี้กันอย่างรอบครอบเนี่ย

เธอถูกขโมยกระเป๋าไป
แล้วมีคนเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปเปิดบัญชี
แล้วเธอจะมีเหตุผลมาหักล้างว่าไม่ใช่ตัวเธอ

แต่นี่ขั้นตอนในการสอบสวนตรงนั้น

เข้าคุกเอาไปขังไว้เลย

ไม่รอบครอบช่วยมักง่าย
ถือว่ามีอำนาจจะทำอะไรก็ทำได้อย่างนี้เหรอครับ
ก็ไหนบอกว่าจะมีการปฏิรูปตำรวจ

ทำงานแบบนี้หยาบช่วย

อยู่ในห้องขังฟรีสองคืนมั่ง

ตำรวจจะต้องสืบสวนทวมความกันว่า
ขั้นตอนของการสอบสวนทำไมหายไป
และไม่เฉพาะรายนี้รายเดียวหรอกครับ
มีผู้ที่ถูกจับว่าไปเปิดบัญชี
เพื่อให้โอนเงินเข้าไปหลอกลวงกันเนี่ย
ยังมีอีกที่เขาบอกว่า

คือทำบัตรประจำตัวประชาชนหาย
หรือเวลาเราไป

ต้องต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปให้เขา
บัตรประจำตัวประชาชนนี้ก็มีราคา

เอาไปหลอกลวงกันเยอะแยะ

อย่างละเอียดรอบครอบ

เขาก็ไม่ตกเป็นแพ้แบบนี้
ฉะนั้นเอาจริงเอาจังดีครับ

เอาจริงเอาจังดีแต่ต้องรอบครอบ

ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับท้องที่
หรือเกี่ยวกับกองปราบหรือเกี่ยวกับใคร
แต่เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความบกพร่องของตำรวจ
ถัดมาเรื่องธนาคารครับ
ธนาคารไม่เฉลียวใจเลยเหรอครับว่า
คนที่ไปเปิดบัญชีตั้ง หกเจ็ด แห่งเนี่ย
ใส่หน้ากากด้วยอ้างว่าป่วย
อ้างว่าป่วย ถึงจะอ้างว่าป่วย
ไม่ขอดูหน้าเขาสักนิดหน่อยครับว่า

แล้วจะเห็นเลยว่าหน้าตากระบัดเนี่ย

แล้วทำไมทำไมไม่รอบครอบอะ

ในระบบเขาก็มีให้ตรวจสอบ

ปิดหน้าปิดตาอย่างนั้นก็ให้เขาเปิดได้

ธนาคารก็ชอบให้เปิดบัญชี

คนปิดคาดหน้าไปอย่างนั้น
แล้วเปิดบัญชีได้ตั้งหกเจ็ดแห่ง

ทั้งที่เดี๋ยวนี้ยุคไอทีเนี่ย
ระบบที่จะตรวจสอบว่าใช่ตัวจริงหรือไม่ใช่เนี่ย
มันมีช่องทางตั้งเยอะแยะ

ข้อเขียนของเปลวสีเงินในไทยโพสต์วันนี้

ขออนุญาตพี่เปลวหน่อยเถอะ

เพราะว่าพูดเองก็ไม่ตรงใจ
เหมือนกับที่ที่คุณเปลวสีเงินเขียน

เรื่องอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ใครก็ไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน

ยัดตารางตะพึดตะพือ

ที่เป็นตัวหลักคือแบงค์พาณิชย์

มันเป็นครั้งที่ล้านแล้วมั้ง

ใครจะเสียหายยังไงไม่รู้
รู้อย่างเดียวเอาแต่ได้
แก๊งคอนเซนเตอร์ที่มันไม่หมดเชื้อส่วนหนึ่งเพราะแบงค์ช่วย

เพราะเปิดบัญชีให้โจรง่าย

ไปออกดอกออกเงินกู้แพง

ตามสันดารไอ้มหาโจรเศรษฐกิจตัวจริง
ใครมาเปิดบัญชีได้เลยทันที

ไม่นำพาจะช่วยเหลือตรวจสอบ
ด้านความปลอดภัยให้สังคม
อีกทางด้วยการตรวจเอกสาร

มันไม่ได้อยู่ที่เดียวมั้ง คือที่ฐานข้อมูลมหาดไทย
ว่าบัตรประชาชนกับตัวคนที่นำมาใช้เนี่ยมันใช่ตัวคนเดียวกันหรือเปล่า
อย่างนี้ต้องเอาเรื่องทั้งทางแพ่งทางอาญากับแบงค์ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
นี่ ข้อเขียนนี้ตรงกับที่ผู้การกองปราบพูด
ว่าอาจจะเอาเรื่องกับธนาคาร เอาเรื่องกับธนาคาร
เรื่องนี้เนี่ยผมเชื่ออย่างที่บอกแล้วว่าไม่เฉพาะคุณนิชา

มีบางคนที่มาร้องกับผมเนี่ย ว่า เขาถูกจับว่าไปเปิดบัญชีด้วย

ฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอก
เพิ่งสัมภาษณ์พลตำรวจตรี สุรเชษฐ์หักพานไปหยกหยก

แต่ ถ้าทำงานกันลวกแบบนี้
คนเขาเดือดร้อน คนเขาเสียหาย
ก็อย่างที่บอกถ้าไม่ใช่ลูกหลานเรา

การเอาคนสุจริตเขาไม่รู้อีโนอีเน่เนี่ย
ไปอยู่ในห้องขังสองคืน

เอาลูกสาวตำรวจเอาลูกสาวคนที่
เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปขังไว้แบบนั้นบ้างไหมล่ะ

แต่คนไม่เคยอยู่ในห้องขัง

ไม่ตรวจสอบไม่สอบถาม
ไม่มีการสอบพยานไม่มีการลงในรายละเอียด
ถ้ามีการสอบสวนเรื่องนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอก
นี่ออกหมายจับออกหมายเรียกไม่มา

คนไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านที่ตัวเองมีตั้งเยอะแยะ

ที่เขาไม่มานั่นเพราะว่าเขาหนีหมายเรียก
เวลานี้แต่ละบ้านเนี่ย หมายเรียกสมมุติส่งไปที่บ้านเนี่ย
กลับบ้านเรากลับบ้านกลางค่ำกลางคืนมืดมืดดึกดื่น
เราไม่รู้หรอกฮะว่ามีโทรศัพท์มีอะไรมาบ้าง

หวังพึ่งกับคนทำงานบ้านบางทีก็เป็นพม่าเป็นเขมร
เขาอ่านออกหรือครับว่าของใครของใคร
แล้วไปกองรวมเอ้าเป็นหมายเรียก
ไม่มาออกหมายจับเอ้าไม่ต้องสอบสวนเอ้ายัดเข้าห้องขังเลย

ก็ไหนว่าจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมไง

และผมจะคอยดูว่าเรื่องนี้ใครต้องรับผิดชอบบ้าง
ตำรวจรับผิดชอบยังไง ธนาคารรับผิดชอบยังไง

คุณอะไรอะคุณนิชาเนี่ย ต้องเอาเรื่อง

แล้วเราจะตามดูเรื่องนี้ต่อไปครับ

เห็นตอนนี้ว่าจะมีการฟ้องธนาคารด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าจริงเคสแบบนี้เรื่องของการปลอมบัตรประชาชนแล้วไปเปิดบัญชี
ไม่ใช่เคสแรกมันเกิดขึ้นบ่อยมาก

ทำไมถึงยอมให้ใส่หน้ากากอ้างว่าป่วย
ถ้าคุณมิ้นเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณมิ้นจะต้องบอกว่า
ขอดู ขอดูหน้าแป๊บเดียวเปิดขึ้นมาดู แป๊บเดียวก็ได้นะ

แล้วมีกระบวนการที่จะตรวจสอบตั้งเยอะแยะว่า
บัตรประชาชนเลขนี้ เป็นของจริงหรือของไม่จริง

ก็แปลว่าไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยแล้วปล่อยให้คุณมิ้นลองนึกดูนะ
ถ้าคุณไปโดนอยู่ในห้องขังสองคืน

มันแย่ค่ะแย่จริง

อย่างที่คุณสุภาพบอกนะคะว่ามันต้องเป็นคดีตัวอย่างจริงเพราะว่ามันไม่

อย่างที่บอกว่าน้องเป็นเหยื่อน้องถูกลักทรัพย์ จากเหยื่อ เดินไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ ติดคุกไปสองคืน กลายเป็นผู้ต้องหาไปซะแบบนั้น